นักร้องหนุ่มหน้ามนนามวตรีชัยนรงค์กันหน่อย
บอกเลยว่ารวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วจริง
เพราะว่าล่าสุดจำได้ไหมเราเคยอ่านข่าวเขา
ถอยรถใหม่ป้ายแดง

และล่าสุดเขาผุดความฝันใหม่ขึ้นมาอีกแล้วค่ะ
คือต้องบอกว่าเป็นยอดรักนักลงทุนตัวจริงจริงเลยนะ
ซึ่งความปังของหนุ่มตรีเนี่ยมันไม่หมดแค่รถสองคันคุณผู้ชมค่ะ

แล้วเขาก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังว่า
ความฝันต่อจากการซื้อรถคืออะไรรู้ไหม
มองหาที่ดินค่ะคุณผู้ชม
มองหาโอกาสคืออยากจะเก็บซื้อเอาไว้เป็นมรดกของตัวเอง
ซึ่งตอนนี้มองอยู่แถวโพธารามจังหวัดราชบุรีคือหนุ่มตรีเขาอยู่ที่นั่นอยู่แล้ว
แล้วเขาเปิดร้านกาแฟที่นู่นด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะคือยอมรับนะว่าไปดูมาแล้วถูกใจไง
ซึ่งก็ต้องรอดูว่าหลังจากที่ได้ที่ดินมาแล้วเนี่ย
หนุ่มตรีเขาตั้งใจว่าจะเอาไว้ต่อยอดธุรกิจที่คิดที่ฝันเอาไว้ก็คือการทำรีสอร์ท
เขามีประสบการณ์ทำร้านกาแฟมาแล้วเขาก็อยากจะทำรีสอร์ทต่อ
และการทำคาเฟ่อยู่ในตัวพื้นที่ตรงนี้ด้วย
ใช่ค่ะเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวในอนาคต
นี่แทบจะไม่ใช่นักร้องแล้วนะนี่มันนักธุรกิจแล้วนะ
พี่คิดมานานแล้วว่าอยากถ้ามีถ้ามีโอกาสก็จะอยากซื้อที่เก็บไว้
ให้มันเป็นมรดกของเราหรือว่าบางทีเราเอาไว้เก็บ
เอาไว้ทำธุรกิจต่อยอดได้อีกใช่ครับ
ถ้าเราได้ที่แปลงสวยมันก็ทำได้ทั้งรีสอร์ทอะไรอย่างนี้ครับ

อันนั้นเป็นอีกเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ที่ตั้งตั้งเป้าหมายในในของขวัญต่อไปในในชีวิตครับผม